ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะต่อเนื่องเลยค่ะ
ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกาย
ที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายวันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะคะว่า
พื้นที่ สี่ร้อยแปดสิบ ไร่ของสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
จะไปทับซ้อนกับพื้นที่ของราชการหรือไม่นะคะ

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

นาฬิกาเจ็ดนาทีบ้านเราตอนนี้
ขอรายงานผลด่วนเสียก่อนว่า
ผลทางทางการยังไม่เรียบร้อยแต่เขาฟันทงแล้ว
มีอะไรอีกที่ควรจะตั้งข้อสังเกตตลาดหุ้น
ผันผวนกันไปหมดตอนนี้ตลาดหุ้นญี่ปุ่น

ระยะเวลาสั้นที่จะบอกท่านผู้ชม
ให้สังเกตว่าสก๊อตแลนด์กับไอแลนด์เหนือ
ลงมติกันว่าให้อยู่กับอียูต่อ
นี่ สก๊อตแลนด์กับไอแลนด์เหนือ
ลงมติกันว่าให้อยู่กับอียูต่อ
อันนี้ก็เป็นความยุ่งยากของรัฐบาลอังกฤษพอสมควร
เพราะว่าสก๊อตแลนด์กับรัฐบาลอังกฤษที่ผ่านมา
ก็ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันสักเท่าไหร่
ฉะนั้นไปกันคนละทิศคนละทางเอาละ เรื่องนี้ก็จะคอยดูกันต่อไป
แต่ที่ได้เกริ่นไว้และได้เห็นภาพก็คือเรื่องของธรรมกาย
ก่อนที่จะไปดูเรื่องที่เขาใหญ่เรามาสรุปกันว่า
มาจนถึงสุดสัปดาห์นี้ ข่าวเรื่องธรรมกายควรจะตามต่อยังไง
แล้วจะไปค้นกันวันไหน ก่อนถึงสิบสามกรกฎาคมแน่นอน สอง
ให้ตามดูว่าได้หมายค้นเป็นครั้งที่สองไปคราวนี้
จะล้มเหลวซ้ำซากอีกทีหนึ่งหรือไม่
จะได้ตัวพระธรรมชโยมารับทราบข้อกล่าวหาเพื่อนำส่งฟ้องศาลไหม

ในขณะที่เรื่องกำลังคาราคาซังเรื่องการตรวจสอบวัดอะไรต่ออะไรอยู่
แล้วก็มีข่าวในโลกออนไลน์

เพราะว่ามีคนไปถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งกันเยอะแยะ
ทีแรกก็บอกว่า ทีแรกก็บอกว่าเป็นเรื่องเอ่อ
เป็นเป็นที่สร้างวัดธรรมกายแห่งใหม่มั่ง
บริเวณบ้านหนองจอกตำบลโป่งตาคลองปากช่อง
แต่เมื่อกี้มีความชัดเจนแล้วว่า เป็นที่ของการนิคมพึ่งตนเอง

ท่านดูสิครับในรูปเนี่ยลักษณะแบบนี้เลย
มันมันเป็นมันเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมหรืออะไรกันลักษณะอย่างนี้
เจ้าของโครงการเนี่ยไม่ใช่วัดธรรมกาย
แต่เขาเลี่ยงไปเป็นมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง
อ้าวคนในวงการนี้ก็รู้กันว่าอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงกับธรรมกายก็คือ อันเดียวกัน
แต่เขาเลี่ยงไปว่าไม่ใช่ของวัดธรรมกาย
ผู้บริหารโครงการชื่อบริษัทสเตนเฮนส์จำกัด
มูลค่าโครงการนิดหน่อยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดสิบห้า ล้านโดยประมาณ
ใหญ่โตมาก แล้วก็มีลักษณะหลายๆที่เป็นลักษณะ ออกมาแนวแนวจานบินนั่นแหละครับ
อันนี้ก็น่าตั้งข้อสังเกตว่า เขาใช้มูลนิธิแม้กระทั่ง สมบัติของวัดธรรมกายเนี่ย
ไปไปมามาไม่มีนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับมูลนิธิธรรมกาย
มูลนิธิก็คือมีคนคณะหนึ่งเป็นก่อตั้งมามูลนิธิ
การเป็นสมบัติของวัดเนี่ย มันต้องลงรายละเอียดแน่นหนามาก
ทำอะไรได้มั่งไม่ได้มั่ง จะเอาไปขายที่ไหนอะไรยังไง
แต่ถ้าเป็นของมูลนิธินี่หวานหมูหน่อย เพราะว่าไม่ใช่สมบัติวัด
เลี่ยงมาเป็นมูลนิธิแต่ว่า เวลาจะหาเงินเนี่ย
คนก็ไปถวายวัด วัดก็ไปให้มูลนิธิเออ นี่ก็เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นมูลนิธิมหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ก็คล้ายกับว่าธรรมกายไม่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ของธรรมกายว่างั้นเถอะ
เวลาไปตรวจสอบทรัพย์สินกัน นี่ก็เป็นเรื่องที่ ไม่รู้ล่ะครับ
ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเอ๊ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันยิ่งใหญ่
โอรานขนาดนี้เฉลอ การปฏิบัติธรรมแต่ว่าเอาละเป็นเรื่องของ
ของเครือข่ายธรรมกายเขา อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นที่น่าติดตาม
ในวันศุกร์วันสุดท้ายก็คือ เรื่องของสหกรณ์คลองจันทร์
คนที่เดือดร้อน สมาชิกที่เดือดร้อน เขาไปร้องเรียนเมื่อวาน
คล้ายกับว่าเขาไม่ยอมรับหรอกไอ้ที่จะมาเกี้ยเสี้ยกันว่าจ่ายเงินแล้วเนี่ย
ให้จบกันไปเนี่ย เขาจะไม่จบตรงนั้นเขาจะเดินหน้า
เดินหน้าเอาเรื่องจนถึงที่สุด ไปคณะใหญ่นะเมื่อวานเนี่ยหลายคน
เขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เรื่องนี้ก็จะไปยังไงก็ตามดูกันต่อ
และสุดท้ายที่อยากจะมาพูดวันนี้ ท่านตั้งข้อสังเกตไหมครับ
เรื่องสากรคลองจันทร์เนี่ย เงินเยอะมาก เงินเยอะมากเงินมหาศาล
เอาไปทางไหนอะไรยังไง เอาไปโน่นไปนี่เป็นข่าวไปทั่วกันหมด
ท่านผู้ชมเคยตั้งคำถามไหมล่ะครับว่าการดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ย
ใครนึกจะทำอะไรก็ได้เหรอครับ ไม่ใช่ครับ
กระทรวงเกษตรมีกรมที่เกี่ยวข้องกับ สหกรณ์เนี่ยสองกรม
กรมหนึ่งชื่อว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมนี้มีหน้าที่ไปส่งเสริมให้คนรวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์
เพราะว่าถ้ารวมกลุ่มสหกรณ์แล้วเนี่ย ได้มีอำนาจต่อรองไปทำอะไรก็ได้
เรื่องสากรเนี่ยมีกันมาเป็นกว่าร้อยปีแล้ว ไม่เข้มแข็ง
ฉะนั้นตั้งกรมขึ้นมาเพื่อไปส่งเสริม ให้คนจัดตั้งสหกรณ์
กรมนี้ส่งเสริมอีกกรมหนึ่ง กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เอ
ส่งเสริมแล้วเดี๋ยวไปใช้เงินกันเลอะเทอะยังไง
ต้องมีกรมตรวจบัญชีสากรตามไปประกบ
ฝ่ายนี้ส่งเสริมส่งเสริมแล้วไปตรวจไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กัน
ต้องมีอีกกรมหนึ่ง กรมตรวจบัญชีสหกรณ์
มีหน้าที่ไว้ทำอะไรกรมตรวจบัญชีสหกรณ์
ก็ไปตรวจสอบบัญชีของสากรแต่ละแห่งไง
ว่ามีรายรับมาอย่างนี้ จ่ายไปอย่างนี้
รู้ความเคลื่อนไหวของการเงินตลอดเวลา
อ้าวแล้วอยู่อยู่ ทำไมคุณปล่อยให้สหกรณ์คลองจันทร์
เอาเงินไปไหนเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านล่ะ
คำถามก็คือว่า กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ทำอะไรอยู่ล่ะ
นี่ไงที่อยากจะบอกว่า ต้องปฏิรูปกันสักทีเถอะ
กรมตรวจบัญชีสากรในของเกษตร
ผมไปคุย กับคนที่เขารู้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์คลองจันทร์
ถามเขาว่าเจ้าหน้าที่ตรวจบัญชีสากรเนี่ยมาไหม
บอกมาครับ แต่มาก็เหมือนไม่ได้มาตรวจอะ

บางทีเวลากรรมการสากรเขาอยากจะเดินทางไปต่างประเทศ
เขาก็เชิญ ข้าราชการที่อยู่ในฝ่ายตรวจบัญชีสหกรณ์
เดินทางไปต่างประเทศกับเขาด้วย
ก็ไปผูกพันไปสนิทเสน่หากับเขา
ไปได้ผลประโยชน์ร่วมกับเขาแล้วจะเอาอะไรไปตรวจเขา
ก็ไปเป็นพิธี ไปตรวจพอเป็นพิธี

มันจึงกลายเป็นว่าอ๋อโผล่ขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ย
มันนำเงินไปทำอะไรต่ออะไรเลอะเทอะไปหมด
โดย ข้าราชการในกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ไม่รู้
อธิบดีน่ะรู้เรื่องกับเขาหรือเปล่า

เวลามารายงานก็ทุกอย่างเรียบร้อยหมด
มารู้อีกทีนึงว่าไม่เรียบร้อยก็ต่อเมื่อมันเป็นข่าว
นี่ไง ผมถึงบอกว่า เรื่องของสหกรณ์คลองจันทร์
โยงไปถึงเรื่องของวัดธรรมกาย
เราจะเห็นการใช้เงินที่พิจิตพิษดารมาก
ผิดระเบียบ ผิดวิธีการผิดหมด
แต่ว่าตรวจบัญชีสากร ตรวจไม่เจอ ไม่รู้เรื่อง
เรื่องนี้อย่าให้ศูนย์เปล่านะครับ
เรื่องนี้มันจะต้องนำไปหาข้อเท็จจริงว่า
ที่ผ่านมากรมตรวจบัญชีสากรของกระทรวงเกษตร
ทำอะไรกันอยู่ครับ ต้องตอบคำถาม
ใครที่คิดปฏิรูปเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องระบบราชการ
อะไรต่ออะไรเนี่ยหยิบเรื่องนี้มาดูกันหน่อยเถอะ
ส่องกล้องดูหน่อยว่ากรมสองกรมกรมส่งเสริมไอ้ส่งเสริมก็ส่งเสริมตะพึดตะพือ ผิดถูกยังไงไม่รู้
ไปกรมตรวจบัญชีสากรก็ตรวจส่งเดชไป
แล้วสุดท้ายขึ้นมาความเสียหายก็เกิดขึ้น
กับสมาชิกสหกรณ์ที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจ
เขาอุตส่าห์เอาเงินบำเน็ตบำนานที่ได้มาทั้งชีวิต
เอาไปฝากไว้เพื่อหวังดอกหวังผล
แล้วเอาไปปู้ยี่ปู้ยำนี่หมด เขาพึ่งใครไม่ได้
ระบบราชการที่มีหน้าที่ไปกำกับดูแลเขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่
ฉะนั้นอย่าเอาผิดแก้เรื่องเจ้าหน้าที่สากรเถอะครับ
ถามความรับผิดชอบไปถึงกรมสองกรมนี้ในกระทรวงเกษตรด้วยครับ

ไร่ที่สงสัยที่ที่ควรจะตรวจสอบ
เพราะมองว่าอาจจะไปทับซ้อนที่ดินของนิคมสร้างตนเองของลำตะคอง
เพราะว่ารัฐจัดสรรให้กับคนยากคนจน

ถ้าเรื่องนี้ไม่ไม่เป็นข่าวเรื่องธรรมกาย

ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ